ล่าสุดครับสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีการปราศัย
หาเสียงกันอย่างเข้มข้น ไปดูทีละพรรคเลยก็แล้วกันครับใช่ค่ะ

ภูมิใจไทยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพ สามสิบสาม เขต
เขตครับนำทีมโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าพรรคเนี่ยเลือกผู้สมัครเป็นอย่างดีนะ
เพื่อทำงานให้คนกทมเราจะสู้จนกว่าจะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลฮะ
เพื่อรับใช้กรุงเทพและคนทั้งประเทศ
นี่นะฮะก็หน้าตาชื่นมื้นนะคุณอนุทิน
บรรยากาศกิจกรรมวันนี้ครับหลังจากแนะนำตัว
ก็มีการแจกธงให้กับว่าที่ผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม เขต
และจัดขบวนรถ สามสิบสาม คัน แห่ไปเลยครับพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงเทพ
มีว่าที่ผู้สมัครที่น่าจับตา
เดี๋ยวผมพูดชื่อไปคุณขวัญคุณผู้ชมอ๋อแน่นอน
เห็นหน้าก็อ๋อแล้วอ๋อยังคนนี้อ๋อยัง
คุณ เอกภพเหลืองประเสริฐ นี่เลย มาเลยค่ะ แล้วมีการกอดกันด้วยนะคะ
รับธงต่อแล้วครับ เจ้าของเพจสายไหมต้องรอดไง ค่ะ
ค่ะ เป็นข่าวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก่อนหน้านี้
เพราะว่าเวลาประชาชนบอกมีเรื่องอะไรเดือดร้อน
ก็จะชอบไปร้องเพจนี้ ใช่ค่ะ สายไหมต้องรอด
อีกหนึ่งคนครับ คุณหน้าไหมฮะท่านนี้คุณผู้ชมคุณขวัญ
ดารา โอ้ตั้งแต่ยุคสมัยผมยังเด็ก ใช่ค่ะ โอ้ยุคคุณนั่นแหละค่ะ
คุณสุภกิจตังคสวัสดิ์ดารานักแสดงครับอ้าวรับธงต่อเหมือนกันครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ หลังจากปล่อยรถแห่ว่าที่ผู้สมัครแล้ว ค่ะ
คุณอนุทินก็พูดถึงกรณีคุณชูวิทย์ด้วยฮะ อ้าวจะว่ายังไง อืม

เนื่องจากพรรคภูมิใจไทย ได้ บริหาร ราชการแผ่นดิน
ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมา ตลอดสี่ปี พรรคภูมิใจไทยคิดว่า
เรามีความสามารถที่จะ ทำให้พี่น้องชาวกทม.
ได้ให้โอกาสกับพรรคภูมิใจไทย
ในการที่จะมีผู้แทนไปทำงานให้กับพวกเขา
ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียว

คนกทมไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย

ไม่ต้องให้ความสำคัญกับคนกทม.
ไม่มีเลยนะครับตลอดสี่ปีที่ผ่านมานี้
เราจะต่อสู้สู้จนชนะนะครับ
สู้จนทำให้พรรคภูมิใจไทยมีบทบาท
ในการเข้าไปรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
และพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ

จัดตั้งรัฐบาลครับเป็นแกนนำครับครับผม

น่าจะได้เจ็ดสิบที่นั่งนะครับ
ตัวเลขของผมสูงกว่านั้นเยอะฮะฮะ ที่เราประเมินไว้นะครับเรามั่น
ใจว่านโยบายของเราความเข้มแข็งของผู้สมัครของเรานะครับ
จะทำให้เราเป็นแก่นำในการจัดตั้ง

ว่าภูมิใจไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
เสียงนี่ไม่เคยพูดนะเราต้องได้มากกว่านั้น
ไปกันที่พักเสรีรวมไทยบ้างไหมคะ
มีประชาชนนะคะที่มาพูดคุยให้กำลังใจ แล้วก็ขอให้ชนะการเลือกตั้ง บอกว่าจะได้จัดการนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการนอกแถว
รัฐมนตรีด้วยบอกว่าไปตรวจราชการตามต่างจังหวัดต่างๆใครเขาก็ดูออกว่าเป็นการแอบแฝงไปหาเสียง

ฝากไปยังกองเชียร์ฝ่ายรัฐบาลด้วยว่า
หากทำใจมาเลือกฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้
ก็ขอให้เลือกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

เพราะเป็นคนที่สามารถก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งได้

เพราะเลือกไปก็แก้อะไรไม่ได้
กู้เงินมาจนประเทศเป็นหนี้กว่า สิบ ล้านล้านบาท แต่ไม่เคยเห็นพูดสักคำว่าจะหารายได้จากไหนมาใช้หนี้ที่ตัวเองก่อ โอ้เนี่ยฮะไปดูอีกหนึ่งพรรคก็แล้วกันครับพรรคชาติ
พัฒนา กล้าครับหัวหน้าพรรคอย่าง คุณกรณ์ จติกว ณิชนะฮะ สัปดาห์ก่อนไปว่ายน้ำ ใช่ไหมทะเลสาบส งขลาอ้าว รู้ว่าเรามาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องของ ประชาชนเรา มาเพื่อ ที่จะทำให ค่ะ
รอบนี้ลงพื้นที่ลาดพร้าวบึงกลุ่มครับ
พบปะพี่น้องประชาชนตลาดเช้าหมู่บ้านรวมโชค

ระหว่างเดินหาเสียงเนี่ยประชาชนตะโกนมาบอกว่า
คุณกรก็เลยบอกว่าประชาชนถูกใจนโยบาย

แต่ปัญหาคือการแบ่งเขตของกกตเนี่ย

คุณกรณ์บอกนะฮะ คือตัดแขวง ค่ะ

คือเหมือนเฉือนพื้นที่นั้นมาแปะตรงนี้

อะไรแบบนี้ คุณกรณ์บอกว่าเอ๊ะมัน
ผิดหลักกฎหมายหรือเปล่าแล้วก็ไม่เคยมีการจัดแบ่งเขตลักษณะแบบนี้มาก่อน
อาจทำให้ประชาชนสับสนไง และไม่เอื้อให้คนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์นะฮะ นี่นะครับ ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะที่ช่วงค่ำที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยไปดูเพื่อไทยกันหน่อย
เขาตั้งเป้าปักทงว่าต้องแลนด์สไลด์ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าเขายกทัพมาปราศัยที่ชลบุรีนะ คะ คุณดูคนสิคะ คือนำโดยค่ะคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะหัวหน้าพรรค โอ้โห บรรยากาศดูสิฮะ
แล้วก็แน่นอนว่าหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอย่างคุณแพทองธารชินวัตรก็ต้องมา
คุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แล้วยังมีคณะว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรีทั้งสิบเขตด้วยนะคะ
ขึ้นไปแนะนำตัวกับประชาชนที่มาฟังการปราศัย
เขาบอกว่ากว่า สองหมื่น คนนะคะ ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ
ทีนี้คุณอุ้งอิงเนี่ยมีการขึ้นปราศัยนะคะ
บอกว่าพรรคเนี่ยพร้อมที่จะเข้ามาทำงานแก้ปัญหาให้กับคนไทยด้วยนโยบายที่ดี
จะทำให้ประชาชนเนี่ยหมดหนี้รวยวันรวยคืน
ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ส่วนคุณเศรษฐาค่ะนะคะก็ยืนยันบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนหน้าใหม่ในการเมือง
จะขอทำงานค่ะโดยเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
การเลือกตั้งครั้งนี้คนชลบุรีให้เลือกเพื่อไทยยกจังหวัด
ไม่ใช่แค่ตระกูลคุณปลื้ม จะปลื้มแต่เศรษฐาก็จะปลื้มด้วย อืม
เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อการเปลี่ยนแปลง
เพื่อที่จะนำพาพวกเราเนี่ยไปสู่จุดหมาย ที่มีแสงสว่าง
ชลบุรีทั้งสิบเขตต้องเลือกเพื่อไทยทั้งสิบเขตครับ
ใกล้ยุบสภาเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
วันเลือกตั้งก็จะถูกกำหนดขึ้นในไม่ช้า
ดิฉันอยากขอให้พี่น้องชาวชลบุรีทุกท่าน
ได้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง
เลือกพรรคการเมืองที่จะเข้ามาดูแลพี่น้อง
ที่จะเข้ามาทำให้พี่น้องหมดหนี้หมดสิน

ผมอาสาเข้ามาทำการเมือง

และพยายามทำให้พี่น้องประชาชน

คืนอิสระเสรีภาพ
ให้กับประชาชนทุกคน
ไม่ให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนกลุ่มเดียว

ไปดูการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์บ้าง
วันนี้ลงใต้ปักหมุดที่นราธิวาสครับ
แฟนคลับมาฟังกันปราศัยกันแล้วก็ขอถ่ายเซลฟี่แบบนี้ฮะ
กับหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์นะฮะชูนโยบายสร้างสันติภาพ
สู่สันติสุขชายแดนใต้ แล้วก็แนะนำว่าที่ผู้สมัครสส
ทั้งห้าเขต หัวหน้าพรรคอย่างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ
บอกว่าไม่ว่าพรรคจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่
แต่พรรคมีจุดยืนครับถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง และต้องไม่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อืม
ใครก็ตามบอกว่าจะยกเลิกแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ประชาธิปัตย์ไม่เอาด้วยนะฮะ อืมค่ะอ่าทีนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะ
ปราศัยใหญ่ โดยทางด้านของบิ๊กป้อมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรอง
เวทีนี้เป็นเวทีปราศัยแรกในพื้นที่กรุงเทพน่ายินดีที่มีคนมารับฟังนโยบายของพรรคเนี่ยเป็นจำนวนมาก
พรรคตระหนักดีว่ากรุงเทพเป็นหน้าตาของประเทศ ต้องเร่งแก้ไขปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรน้ำท่วมระบบขนส่งมวลชนยาเสพติด
การ ขาดเป็น พื้นที่สีเขียว ของกรุงเทพมหานครก็ดี เพราะฉะนั้นหมดเวลาแล้วครับที่คนไทยทุกคนนั้นจะมาทะเลาะกันเอง พวกเราคนไทยต้องจับมือกัน และก้าว ข้าม ความขัด แย้งค่ะ
และนำพาประเทศของเราก้าวข้ามไปข้างหน้าไปข้างหน้านะครับเพื่อความสุขของคนไทยทุกคนผมหวังหวังอย่างยิ่งว่าทุกคนคงเห็นด้วยกับผมใช่ไหมครับ